ยังอยู่กันที่เรื่องของทหารนี่แหละคุณผู้ชม
เรื่องของคนบันเทิงกับเกณฑ์ทหารยังอยู่ในความสนใจของประชาชน
ยังมีคนบันเทิงที่เข้าคิวรับการตรวจเลือกเป็นทหารกองเกินอีกสองคนในวันนี้ค่ะ
ผ่านไป สี่ วันแล้วนี่ก็เข้าสู่วันที่ห้าของฤดูกาลการเกณฑ์ทหาร
วันนี้คนบันเทิงที่มีรายชื่อจะต้องเข้ารายงานตัว
เพื่อรับการตรวจเลือกเป็นฐานกองเกินมีอยู่สองคน
ปีนี้สิงโตอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ
แต่ว่ายังคงมีรายชื่ออยู่ในบัญชีของคนผ่อนผัน
แล้วก็สามารถผ่อนผันได้ยาวไปอีกสองปีจนถึงอายุยี่สิบหกปี
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าสิงโตน่าจะยังขอยื่นคำร้องผ่อนผันฐาน

แน่นอนแหละภารกิจเรื่องเรียนเรื่องงานเขายังอีกเยอะนะ
อันนี้ซูมเลขอะไรให้ให้ติดตามเลขอะไรกันแก

เขาบอกยังไงก็ตามในการยื่นผ่อนผันเมื่อปีที่แล้ว
สิงโตเขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกว่า
หากว่าจบการศึกษาเขาจะขอรับการคัดเลือกด้วยวิธีจับใบดำใบแดง
ซึ่งหากเป็นไปได้ค่ะเขาเองเนี่ยอยากจะรับราชการเป็นทหารอากาศ

หลักสูตรนักบินพาณิชย์ตรีมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มค่ะจากค่ายดังย่านลาดพร้าว
เอี๊ยงสิทธาก็ขอใช้สิทธิ์ผ่อนผันไปแล้วห้าครั้ง
และครั้งนี้มีชื่ออยู่ในบัญชีประเภทคนพ้นจากฐานะผ่อนผัน
ซึ่งก็เจ้าตัวเนี่ยจะต้องเลือกนะคะระหว่างจะสมัครรับใช้ชาติ
หรือว่าจะลุ้นจับใบดำใบแดงเท่านั้นมีสองทางเลือก
แต่ว่าล่าสุดเขาได้รับการเปิดเผยจากต้นสังกัด
บอกว่าเอี๊ยงตัดสินใจเคลียร์คิวงานเรียบร้อย

จะเดินทางไปยื่นร้องขอในเวลาประมาณ เก้านาฬิกา
ที่วัดอาวุธวิกสิตารามเขตบางพลัดนี่เองนะคะ
อย่างที่บอกไปแหละก็มีคนที่โอ้โหกำลังใจดี
อยากจะเดินทางเข้าไปสมัครเองก็มี